พ่อค้าหมึกย่างที่ชนบุรีนะครับก็กำลังเตรียมของอยู่
เอาหมึกสดขึ้นมาเตรียมน้ำจิ้มเตรียมที่ย่างตะแกงย่าง
ครับ ล้อครับ ล้อของรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อมันหลุดมาครับ

หน้าล้อรถนะครับอยู่หน้า ที่วิ่งอยู่นะครับ
จะได้ยินเสียงผมนะครับอันนี้ชัดเจนมาก
อ่าแล้วเราก็รีบจอดรถลงไปช่วย
รถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อไม่ต้องมาเยอะ
แค่หลุดไปล้อเดียวพี่คนนี้บาดเจ็บสาหัสเลย

มักจะอยู่หน้าปั๊มปตทแบบเนี้ยอ่าเนี่ยเนี่ย
แล้วนี่ชนบุรีโอ้โหคุณผู้ชมครับ

แต่จู่ไอ้ล้อหลังครับมันหลุดกลิ้งหลุน

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นสิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา
ที่ตรงนี้เนี่ยถนนเลี่ยงเมืองชนบุรีแหละนะครับ

ฝั่งขาเข้าพัทยาอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ผู้ได้รับบาดเจ็บคือพี่กมลชัยชมศรีฉัน
อายุยี่สิบแปดปีเป็นพ่อค้าขายหมึกย่างนะฮะ

โอ้โหแรงกระแทกขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะครับ
มีหมึกสดเตรียมไว้น้ำจิ้มเตรียมไว้
ตะแกงย่างเตาย่างเตรียมไว้นี่ไงนี่ไงที่มดบอก
เนี่ยนี่เขาชุบซอสเขาเสร็จเรียบร้อยเตรียมย่างแล้วเนี่ย
โอ้โหต่อมานะครับเจ้าหน้าที่พบรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อ
ฮีโน่สีขาวเอาวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสองเหรอ
อย่างนั้นอ่านเลขทะเบียนให้หน่อยนะ เจ็ด หนึ่ง แปด สาม สอง

จอดอยู่ริมถนนห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้ากิโลเมตร

ที่เผลาล้อหลังหลุดหายไปล้อหนึ่งครับคุณผู้ชม
มาล้อเดียวก็เพียงพอแล้วโอ้โห
นี่ครับนายกัมพลยอดอ่อนอายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้ก็เป็นพลเมืองดีนะครับที่ขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ไล่ตามรถพ่วงจนทันเล่าบอกว่า
เขาก็ขายของอยู่ติดกับพี่กมลชัยที่เจ็บเมื่อกี้

พอหันมาอีกทีมันพุ่งเข้าร้านขายหมึกย่างนะครับ
ตอนนั้นเห็นผู้ได้รับบาดเจ็บโอ้โหอาการสาหัสตอนนั้นเลยนะ
ก็ให้คนโทรแจ้งกู้ภัยส่วนเขาได้ขี่มอเตอร์ไซค์ครับบิดตามบิดตามบิดตาม

แล้วเรียกให้จอดจอดจอดจอดจอดที่จอด

คือจะไปส่งของที่แหลมชะบัง

ผมแจ้งบริษัทประกันมารับผิดชอบแล้ว

รถที่ใช้ทุกวันรถใช้หนักก็ตรวจสอบสภาพ